คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องของคนในแวดวงการเมืองนะคะ
นั่นก็คือคุณเฉลิมอยู่บำรุงจะมีพิธีอุปสมบทหลานชายน้องกาโม่จำได้ไหม
ดังในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวานก็มีการแล้วก็แห่

หอมแก้มสองข้างเลยนะฮะ ใช่ค่ะนี่คุณเห็นไหม

ในวันเนี่ยขับรถเปิดประทุนด้วยตัวเองเลยนะ
นำขบวนแห่นาคมีทั้งขบวนเชิดสิงโตขบวนแห่มังกร
โอ้โหรวมถึงมีกลองยาวซึ่งร้อย เสริมก็
ดีนะคะ ส่วนวันนี้ สี่โมงเย็นค่ะ จะมีพิธีอุปสมบทที่วัดบางบอน
ซอยเอกชัย หนึ่งร้อยสิบเก้า บางบอนแล้วก็วันที่ สิบหก กรกฎาคม
เวลา สิบเอ็ด โมงก็จะฉลองเพลพระใหม่นะคะที่ล็อกโฮมบ้านริมคลองนั่นเองนะคะ ครับ